พ่อค้าร้านขายของชำบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ย
ข้ามเข้ามาเดือนใหม่แล้วทำไมคดีไม่คืบเลย
ตัวเขาเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าถูกเอาแท่งยาวไม่รู้เป็นเหล็กหรือเป็นไม้
ฟาดเอาฟาดเอาจนเนี่ยเห็นแผลเขาไหมคะ
นี่คือเขาบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดต้องดามเหล็กต้องเย็บสามสิบสามเข็ม
แล้วเขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้หลักฐานใช่ไหมเอานี่ไปดู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้านะคะยี่สิบพฤศจิกายนหน้าตลาดท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คือจากคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำมาทำร้ายร่างกายนายสุทัศน์รักก้อนวัย สี่สิบสอง ปี
เป็นพ่อค้าร้านขายของชำนะคะ
เขาบอกว่าสิ่งที่ถูกทำร้ายเนี่ยมันเป็นแท่งยาวซึ่งตอนที่เขาถูกฟาดเนี่ยเขาก็ทำได้แค่ปัดป้องอะเนาะ
ไม่ทันได้สังเกตว่ามันเป็นไม้มันเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรเนี่ยเห็นคนร้ายไหมคะ
ขับรถตามหลังมาจอดแล้วก็ยืนรอเลยอะรอว่าเมื่อไหร่สุทัศน์จะลงมาจากรถพอลงมาปุ๊บนั่น
ฟาดฟาดแรงขนาดตัวเองล้มมาคิดดูแล้วกันแล้วพอเขาล้มก็นี่เห็นไหมคะฟาดไม่หยุด
น่าจะมีสิบทีได้นะฟาดจนหนำใจจนเขาฟุบลงไปกองกับพื้นถึงค่อยเดินกลับไปอะค่ะโอ้โห
แล้วคนอยู่แถวนั้นก็เยอะแยะนะเนี่ยขับรถหนีออกไปแล้วคนเต็มเลยหน้าตลาด

เขาบอกว่าวันนั้นเขาตั้งใจขับรถไปจอดริมถนนเพื่อจะซื้อของที่ตลาดท่าพลจะไปขายในร้านขายของชำ
ฟาดจากข้างหลังจนวูบหมดสติไปรู้ตัวอีกทีนึงลืมตาขึ้นมาที่เตียงโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
สภาพที่คุณหมอบอกเขาเนี่ยคือกระโหลกศีรษะร้าวเลยนะคะแล้วแขนขวาเนี่ยกระดูกหัก
หมอต้องผ่าแล้วดามเหล็กเย็บกว่าสามสิบสามเข็มเพิ่งจะได้กลับบ้านเมื่อวานนี้เองค่ะ
อยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบอะเป็นสิบวันเกือบสองอาทิตย์เลยนะแล้วดูแผลสิคะ
โอ้โห ยาวไปถึงแบบต้นแขนถึงข้อศอกเลยอะ
เขาบอกผมงงมากยังไม่เข้าใจว่าถูกทำร้ายได้ยังไงแล้วใครทำผมแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวกับใครเลยเลยไปแจ้งความที่สภ.ท่าพล
แต่น้องสาวเป็นห่วงเพราะว่านี่ผ่านมาข้ามเข้าเดือนใหม่และคดีมันไม่คืบหน้าเลย
ไปขอคลิปกล้องวงจรปิดจากเทศบาลตำบลท่าพลมาเป็นหลักฐานแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเลย
คืออาศัยอารมณ์ชาวเน็ตช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยกันหาเบาะแสค่ะ ช่วงเวลาขนาดนั้น
ทุบข้างหลังเลยท้ายทอยเลยสลบเลยยังไม่รู้เรื่องเลยว่าใครตี ยังไม่รู้ว่าโดนตีหรือโดนอะไรคือเหมือนคล้ายเราเป็นลมไปเลย วูบไปเลยครับ อ๋อยังไม่รู้เรื่องวูบไปเลย สงสัยใครไหมครับ?
อะไรใคร อืมครับ แล้วทางตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็กำลังดำเนินคดีอยู่ครับ อืมครับ
ก็คือเห็นว่ารถเราคุ้นรถบ้างไหมครับเนี่ย
ว่าสาเหตุน่าจะเป็นประเด็นการขับรถปาดหน้ากัน
แล้วคนร้ายอาจจะไม่พอใจก็เลยขับตามมาทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นคลิปนี้เนี่ยถูกส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานหาเบาะแสเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เรื่องต้นรู้แค่ว่าเป็นกระบะสีขาวแต่ว่ายังไม่ทราบรุ่นแล้วก็ป้ายทะเบียน
ส่วนคนร้ายเขาบอกว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนพี่อุ๋ย
เพราะว่าตำรวจสังเกตแล้วคนร้ายลงมาจากประตูทางด้านซ้าย
ไม่ใช่ลงมาจากทางด้านขวาเพราะว่าจังหวะที่เขาตีจนสลบอะ
แล้ววิ่งกลับไปขึ้นรถเราไม่เห็นเขาอ้อมไปทางฝั่งขวาแล้วเปิดประตูเลย
เดี๋ยวดูตอนตอนกลับไปหน่อยสิใช่ไหม แสดงว่ามีคน จอดจอดรถแล้วก็ขับรถรออยู่ ลองดูนะคะ
ใช่ไหม ใช่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะจังหวะนี้ลงมาถือไม้รอแล้วใช่ไหม อ่านี่ เขาลงมาทางด้านซ้าย
พอนี่เขากำลังหันหลังหยิบของปุ๊บฟาดฟาดจนตัวเองล้มงงเหมือนกันนะแล้วก็ฟาดฟาดฟาด
จนพอเขาสลบเดี๋ยวดูนะคะเนี่ยเนี่ยน็อกไปเลยจังหวะเนี้ยเมื่อกี้เข้าหัวเนี่ยแล้วน็อกเลย
วิ่งกลับขึ้นไปปุ๊บ ตรงเนี้ยเสากับเต็นต์มันบังพอดี
แต่เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้เดินไปทางฝั่งขวาเลยแล้วรถก็ออกไปเลยเห็นไหมคะ
อ่าแปลว่ามาจากฝั่งซ้ายเบื้องต้นก็บอกว่าการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
คุกหลายปีนะคะ โอ้แต่ถ้าไปไล่กล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่รถคันนี้ขับไปต่อก็อาจจะรู้ใช่ค่ะเพราะต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า
ทะเบียนอะไรยังไงแบบไหนมันน่าจะต้องตรวจสอบได้
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมีอยู่ทั่วเมือง คือถ้าขับรถปาดหน้ากันแล้วก็

ได้นะอย่างนี้ เออนี่หนักนะ